ร่ะ

เขาก็ตั้งใจว่าจะไปเรียกเรียกแฟนเหมือนกัน

แต่เขาเห็นว่าเป็นผู้ชาย

นะแต่เหมือน ตรงส่วนคอมัน ยืดขึ้นไปตรง อืม อืม

แม่ใหญ่ที่เขานั่งฟังมาตลอดเขาบอก

คิวเลยอะแล้วทีเนี้ยพี่ออยเขาก็แบบรีบเอาหน้าซุกเหมือนเดิม ครับครับ

สวัสดีครับคุณผู้ชม อ้าวคุณผู้ชมอยู่นี่สวัสดีครับคุณผู้ชมครับยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่สถานีผีดุกับผมแจ็ควัชรพลฝึกใจดีเหมือนเดิมครับแหมวันนี้เริ่มต้นกันด้วยมุกมุกเรียบเรียบธรรมดาง่ายๆแต่เชื่อว่าเรียกรอยยิ้มกับคุณผู้ชมได้ไม่มากก็น้อยครับผมแจ็ควัชรพลฝึกใจดีครับมาพบกับคุณผู้ชม

ครับสวัสดีครับผม สบายดีนะ สวยขึ้นไหมเนี่ย ไม่ได้เจอกันคุยกันแบบเนี้ยนานขนาดไหนแล้วเนี่ยเราอะ เป็น ปีเนาะ ครั้งนั้นมาก็คือมรดกสายเลือดหลอน แล้วก็ก่อนหน้านั้นคือเรื่องที่สร้างชื่อให้กับน้องแป้งห้องสนิม นะครสวัสดีค่ะ พี่แจ๊คสวัสดีค่ะสบายดีค่ะโอ้ยขอบคุณ เป็นปี ได้นะ ใช่ใช่ค่ะับถึงขนาดแบมแบมเอาไปเล่าในให้กับ member เขาฟังเออนะฮะ เป็นการเปิดโลก ความ ภูมิใจของวงตระกูลเลย
ของ เคป๊อป ที่เอาเรื่องผีไปเล่า ผีไทยด้วยผีไทยด้วยซึ่งซึ่งแน่นอนครับน้องแป้งเขาจะมาแต่ละเรื่องเนี่ย คือมันเป็นเรื่องที่ค่อนข้างจะจะ dark จะหดหู่ซะเป็นส่วนใหญ่ แล้ววันนี้แป้งเอาหนึ่งเรื่องมาเล่าให้พวกเราชาวสถานีผีดุได้ฟังกันแค่ใช่ผีไทยด้วยใช่ ชื่อเรื่องก็เดือดแล้วอะวิปริตโทษประหารเดี๋ยวต้องถามก่อนว่าเรื่องนี้มันเป็นประสบการณ์ของใครอะ อันนี้จะเป็นประสบการณ์ของ

ที่ชื่อพี่ต่องแล้วก็ลูกเขาเล็กเล็กชื่อน้องแจ๋ม ทีเนี้ยเขาก็ไปงานศพที่ต่างจังหวัดก็คือทราบกันนี้ว่าพอไปถึงงานอะส่วนใหญ่งานศพต่างจังหวัดอะเขาจะเก็บศพกันที่บ้าน ก็คือพอลงจากรถแล้วก็เดินแบบเข้าบ้านไปเลยเพื่อไปเคารพศพเลย ก็คือเข้าไปในงานศพก็รู้สึกเลยว่าแบบงานมันหดหู่ผิด ปครับ ใช่ใช่ใช่ใช่ อืมกติ

อยู่ตลอดเวลาเขาก็ด้วยความที่เขาไม่ทราบว่าแบบมันมันอะไรยังไงเขาก็เลยคือแบบเออไปเคารพศพอย่างเดียวดีกว่าแล้วก็ไปสวัสดีญาติผู้ใหญ่บ้านเขาก็จะมีพี่บิวที่เป็นเจ้าของบ้านแล้วก็แม่ใหญ่ซึ่งน่าจะเป็นยายอะค่ะก็พอไปสวัสดีแล้วก็ตอนแรกแผนแรกอ่ะก็คือจะพักที่บ้านของพี่บิวคือบ้านงานแต่ว่าปรากฏว่าคนเยอะมาก

โอเค อยู่ได้ มีพัดลมมีอะไรมีพัดลมพัดลมให้ครบเลย ก็นั่งกัน แต่ก่อนที่จะเข้าไปที่ที่บ้านที่เขารับรองอะก็คือแม่ใหญ่เขาก็เดินมาเขาก็แบบมองมามองหน้าน้องแจ่มซึ่งเป็นหลานซึ่งซึ่งเป็นลูกของพี่ออยแล้วก็อายุประมาณ สามสี่ ขวบกำลังน่ารักเลย กำลังแบบจำมั่มเขาบอกเอออืมอืม แบบ เหมือนแบบน่ารักจังหน้าอะไรอย่างเงี้ยเออมันเนี่ยมามามามามาอยู่บ้านใหญ่ไหมก็คือแบบมาอยู่บ้านงานไหมเดี๋ยวเดี๋ยวยายเลี้ยงให้เดี๋ยวยายดูให้ เพราะว่า ครับ
อยู่กันตรงนั้นมันก็ไม่ค่อยสะดวกนะอย่างเงี้ยแต่ด้วยด้วยความที่พี่ออยแกแบบเหมือนห่วงลูกแหละลูกยังเล็กก็เลยบอกไม่เป็นไรค่ะเดี๋ยวหนูดูเอง แล้ว อีกอย่างหนึ่งก็คือเหมือนแกรู้แกจริงๆไม่อยากให้ลูกมาเพราะว่าเหมือนงานศพเขาก็ไม่อยากให้เด็กเล็กมาหรอกแต่ว่า คือเขาครอบครัวเล็กเขามีกันแค่เหมือนสองคนคือพี่ต๋องกับตัวพี่ออยเงี้ยเขา

โทษประหารก็แทบไม่เห็นอีกเลย
แล้วก็รู้สึกว่ามันฆ่ากันตายง่ายมากเลยอะ อืม
คือมันมันจะดีไหมถ้าแบบ

การจะมีข่าวฆ่ากันตายแต่ละทีคือเรื่องใหญ่
ออกทีวีแบบคนมันกลัวมากกว่านี้อะ
จริงๆนะน่าจะเอาโทษยิงเป้ากลับมานะ

อยู่ดีๆอะน้องแจ๋มลูกเขาที่กำลังนั่งเล่นเล่นอยู่
เขาร้องแง่ขึ้นมาเลยร้องร้องไห้จ้าขึ้นมาเลย

จับแขนลูกโดนมดโดนแมลงกัดโดนแมลงต่อยหรือเปล่า

แต่ลูกเขาก็ร้องเอามือถูถูถู

เพราะคิดว่าก็มาอยู่บ้านต่างจังหวัดก็น่าจะแค่

ก็เลยนั่งรอเวลา
จนกระทั่งประมาณแบบช่วงเย็นๆก็คือต้อง move
งานเพื่อไปช่วยงานเขา ก็คือเขาก็มีเหมือนจัดเตรียมอาหารกันนะคะก็คือพวกพวกที่มาจากกรุงเทพก็ต้องไปช่วยเขาก็ไป นั่งร่วมแคร่ร่วมกันเข้าครัวกลางบ้างร่วมอะไรเงี้ย อืม อืม
พวกผู้ชายก็ไปช่วยเรื่องเสียงเรื่องไฟบ้าง

เพื่อเตรียมพวกปอกผักปอกอะไร
ส่วน อ่า เจ้าตัวเล็กคือน้องแจ๋มอะ

เขาบอกเดี๋ยวเขาดูให้เดี๋ยวเขาอุ้มให้อืม
แต่ว่ามันดีอย่างหนึ่งตรงที่ว่าเหมือนเขา
จะพยายามไม่ให้เด็กอยู่ใกล้โซนที่มันเป็นโซน

เป็นคนรู้จักกันมาเป็นญาติกันนะคะ
และทีเนี้ยระหว่างที่เขากำลังแบบนั่งปอกผักปอกอะไรอยู่เนี่ย
กับบ้านงานคือฝากถนนคนละฝั่งกัน
เขาเห็นแล้วเป็นผู้ชายคนหนึ่งเดินมาจากฟากถนน

แล้วก็ ผอมๆตัวเหมือนตัวไม่ใหญ่มากตัวเล็ก
คนในงานคนมาร่วมงานหรือเปล่า
ของสดของอะไรอย่างเงี้ยเขาก็เดินมองไปเรื่อยจ้องไปเรื่อยเลย
อืมมองตอนแรกเดินไปทางครัวกลางแล้วก็เดินมาอีกทีตรงเขียงเขียงเนื้อ
แต่ที่เขาเห็นรู้สึกว่ามันแปลกตรงที่ว่าพอมาเขียงเนื้อเนี่ย ผู้ชายคนนั้นอยู่ดีเอาลิ้นเลียปาก
แบบเอา ลิ้นเลีย ปากใช่ เขาก็รู้สึกว่า มันอยากกิน เฮ้ย
เป็นคนบ้าหรือเปล่าหรือคนเมายาหรือเปล่าแล้วดูคนในงานก็ไม่ได้สนใจอะไร
ครับ จนกระทั่งเหมือน จังหวะป๊ะคือสบตากันพอดี
คุณหนึ่งก็สะดุ้งแล้วแล้วก็หันไปทางพี่ออยเพราะว่าอยากจะเช็คว่าพี่ออยเห็นเหมือนกันไหม
ออยก็มองไปทางเดียวกัน แล้วก็มามองหน้ากันอีกทีหนึ่ง อืม
ก็รู้แล้ว น่าจะเห็นตรงกันก็รู้สึกไม่รู้สึกไม่ค่อยดีเท่าไหร่อะ
รู้สึกอยากจะลุกแหละแล้วก็ไอ้ผู้ชายคนนั้นก็คือพยายามเดินขยกขยกมาใกล้ๆด้วยนะ
แต่จังหวะเหมือนจังหวะพอดีที่พี่ยอดแฟนคุณหนึ่งเขาเดินมาบอกว่า
เอาน้ำไหมกินอะไรไหม และจังหวะที่แบบหันไปคุยแบบหันไปเจอแฟนเขาอะ
แล้วช่วงวินาทีนั้นที่กลับมามองที่เดิมก็คือไม่เห็นผู้ชายคนนั้น อืม
เขาก็แบบยังไงนะแต่ว่าก็ยังไม่ได้รู้สึกอะไรเพราะมันแค่ช่วงเย็น
มันเป็นแสงอาทิตย์ก็ยังมีอยู่ไม่ได้รู้สึกว่ามันมีอะไรที่มันน่ากลัวขนาดนั้น ครับ
จนกระทั่งช่วงก่อนก่อนพระสวดก็คือเขาก็ล้อมวงทานข้าวกันรับรองแขกกัน
ทีนี้ก็คือ เหมือนเขาก็จะมีเป็นโต๊ะนั่งใหญ่เป็นกลุ่มกลุ่มเป็นเป็นโต๊ะเป็นโซนอย่างเงี้ยค่ะ
แล้วเขาก็นั่งกินกันสักพักหนึ่งกินกินอยู่คุณหนึ่งได้กลิ่น
เป็นกลิ่นที่แบบกลิ่นเหม็นเหม็นเน่าเลยเหมือนสัตว์ตายเลยอืม
เหม็นมากทำยังไงดีหันไปปุ๊บก็คือเอาอีกแล้ว
ผู้ชายคนนั้นโผล่มาอีกแล้วโผล่มาอีกจากฝั่งถนนเหมือนเดิม
เดินขยกขยกมา เดินไปวนโต๊ะนั้นทีโต๊ะนี้ทีแล้วก็มาสบตาอีกรอบหนึ่ง อืม
พี่ออยก็แบบรอบนี้พี่ออยก็คือแบบเขานั่งอย่างเงี้ยนั่งแบบก้มก้มหน้าแบบ
แล้วเขาก็แบบส่งซิกบอกบอกบอกพี่ต่องแฟนเขาบอกว่าเอาเอาลูกแบบเอาลูกไปไกลนะอะไรอย่างเงี้ยเหมือนเหมือนเหมือน
เหมือนกลัวแบบลนลานบอกไม่ถูก
ทีนี้ก็คือพี่บิวเจ้าของบ้านอะเขาก็มองบอกเป็นไรเป็นไรหรือเปล่าไม่สบายหรือเปล่า
แล้วทีเนี้ยอยู่ดีดีอะแม่ใหญ่อะซึ่งเป็นเหมือนยายของของบ้านงานอะ
เขาก็ หันแบบมองไปทางไหนก็ไม่รู้เหมือนไม่ได้มองไปทางเดียวกัน
แล้วทีเนี้ยเขาก็เรียกหลานผู้ชายแบบเฮ้ยไอ้นั่นนี่เอากระมังเอาถาดออกมาใส่พวกกระดูกหมาใส่ขยะดิ อืม
ไอ้หลานเขาก็วิ่งไปไม่ถามก็วิ่งไปเลยวิ่งไปเอามาให้
แล้วยายแกก็หยิบถาดออกมาเองแล้วก็สาดพวดไปที่กลางถนนอ่า
แล้วอยู่ดีดีอะผู้ชายคนนั้นที่มันกำลังจะเดินมาที่โต๊ะวิ่งพวดหายเข้าไปในความมืด
ไปตามทางเดียวกับที่ยายสาดไปเลย ใช่ อ่า
เขาก็รู้ว่าใช่แหละ ไอ้นี่ไม่น่าไม่น่าจะใช่คนแล้วก็ไม่น่าจะมาปกติมาดีด้วยครับ
ทีนี้ก็เลยขอขอแบบฟังพระสวดแป๊บนึงแล้วก็ขอเข้ากลับบ้านรับรองเลยละกัน
แล้วก็แบบวานให้คนช่วยส่องไฟเดินตามไปด้วยไม่อยากเดินกันไปตามลำพัง อืม
พอไปถึงบ้านก็อย่างที่บอกค่ะบ้านมันใหม่ไม่มีอะไรไม่มีปัญหา
ฟื้นน้ำไหลไฟสว่างตลอดก็เลยทยอยกันอาบน้ำครับ
โดยที่พี่ออยกับน้องแจ๋มคือลูกเขาขออาบก่อนเพราะว่าเขาอยากจะเอาลูกนอน
และทีนี้ด้วยความที่บ้านงานเขาจะมีเครื่องเสียงกันทั้งคืนเขาไม่ได้เขาไม่ได้ปิดเขาไม่ได้แบบหยุดอะไรกันอย่างเงี้ย
ก็เลยค่อนข้างดังตุ้มตามตุ้มตามแล้วเขาบอกไม่อยากให้ลูกไม่อยากให้ลูกนอนหน้าแบบด้านหน้า
เพราะว่า เดี๋ยวลูกนอนไม่ได้ก็เลยขอแบบเออมันมีอีกห้องนึงอีก
มันเป็นห้อง เหมือนเป็นห้องเขาเตรียมไว้ห้องนอนนะคะแต่มีเป็นแค่แบบเป็นฟูกอะไรอย่างเงี้ย
ก็เลยพี่ออยก็เลยขอตัวเอาน้องแจ๋มเข้าไปนอนในห้องนั้น อืม
แล้วก็ปิดประตูแล้วก็เป็นคนนิสัยชอบล็อกด้วยก็ล็อก
ทีนี้ตาคุณคุณหนึ่งที่เป็นคนเล่าอะไปอาบน้ำระหว่างที่เขาอาบอะเขาก็อาบแบบอาบปกติ
แต่ว่าระหว่างที่อาบจนใกล้เสร็จเขาได้ยินเสียงแฟนเขาคือพี่ยอด
แล้วก็พี่ต่องแฟนของพี่ออยอะเขาพูดคุยอะไรกันแบบแต่ไม่รู้ฟังไม่ได้สับ
แล้วเขาก็เปิดประตูคลิกออกมาเดินออกมาคุมผ้าคุมอะไรออกมา ครับ
ผู้ชายสองคนคือมองหน้ากันแล้วบอกอ้าว พร้อมกันเลย บอกเป็นไร อ่า อ่า
แล้วอยู่ดีแฟนเขาก็บอกว่าเอ้าเมื่อกี้ไม่ได้เดินออกมาเหรอ
บอกไม่ได้เดินก็เพิ่งออกมา ก็มองหน้ากันอีกแล้ว ครับ
ทีนี้ก็ไม่รู้จะทำไงผู้ชายสองคนก็เลยก็ต้องแบบรีบทยอยกันอาบอาบ
ผู้ชายสองคนวางแผนแล้วว่า คืนนี้ไปอยู่บ้านงานดีกว่า
ไม่ดีแล้วไม่ดีแล้วอืมอืมก็คุณคุณหนึ่งอะคิดเหมือนกัน
ระหว่างที่เขากำลังหวีผมอะไรเงี้ยเขาก็หันหน้าไปทางห้องที่พี่ออยอยู่
แล้วเขาจะแบบเหมือนคิดในใจว่าเออเดี๋ยวจะไปเรียกเอาน้อง
ให้เอาน้องออกมาบ้านงานดีกว่าเพราะมันมันวางเวงเกินไปแล้ว
แต่ยังไม่ทันที่จะไปเรียกเลยอยู่ดีก็คือมีเสียงมาจากห้อง อืม
เป็นเสียงพี่ออยเลยบอกว่าก็บอกไม่ไปไงจะเอาลูกนอนอืม
เรียกทำไมอะไรอย่างเงี้ย แล้วทีเนี้ยเขาบอกอ้าวตอบใครวะ
คุยกับใคร เออ ไม่ได้ ไม่ได้ถามเลยยังไม่ได้อะไรสักอย่างเลย
จนกระทั่งสักพักนึงอะกำลังงงอยู่อยู่ดีพี่ผู้ชายสองคนก็คือ
พี่ต๋อง กับพี่ยอดอยู่ดีร้องเฮ้ยแบบร้องดังมากครับ
แล้วเขาก็วิ่งแบบวิ่งกรูกันไปที่แบบที่ห้องที่พี่ออยกับลูกอยู่
แล้วก็เปิดประตูแล้วก็ดึงตัวแฟนเขากับลูกเขาออกมาอืม
แล้วก็บอกไปไปบ้านงานไปบ้านงานก็คือพากันขนวิ่งออกไป
แล้วคือจังหวะไอ้จังหวะที่วิ่งออกไปจากบ้านรับรองไปที่บ้านงาน
แล้วหันกลับไปมองอีกฟากถนนเขาแบบรู้สึกเหมือนคนละโลกเลยอะ อ่า
เหมือนคนละแบบเหมือนคนละ บรรยากาศเลยตรงนั้นมันกลายเป็น
มันวางเวงมันรู้สึกเหมือนอยู่ไปได้ไงวะอะไรอย่างเงี้ย

แบบรู้สึกเหมือน ทำไมถึงกล้าเข้าไปอยู่คือเขารู้สึกอย่างนั้นกัน
ก็เลยวิ่งเข้าไปในงานหน้าตาตื่นตกใจกันใหญ่เลย
ทีนี้พวกพี่บิวแล้วก็พวกคนในงานเขาก็มาเห็น
ก็ถามเอาเป็นอะไรกันเป็นอะไรทำไมทำหน้าตื่นอย่างนี้
ก็ปากสั่นไม่รู้ทำไงก็เลย พาขึ้นไปที่บ้าน
แล้วก็แบบอ่าไปไปแบบเออค่อยค่อยค่อยค่อยก่อนเป็นอะไรกันเป็นอะไรกัน ครับ
ทีนี้เขาก็เล่าเขาก็เล่าว่า พี่ผู้ชายสองคนเขาเล่าว่า
จังหวะที่เขาอะเขาก็ตั้งใจว่าจะไปเรียกเรียกแฟนเหมือนกัน
พี่ออยที่อยู่ในห้องอะอืมแต่เขาอะเห็นว่าเป็นผู้ชายคนนึงอืม
ใส่เสื้อสีแดง ตัวเขาอะตัวเขาเล็กเท่าเดิมนะ อืม
แต่เหมือนตรงส่วนคอมันยืดขึ้นไปตรงเขาเรียกอะไรอะช่องลมประตู
แล้วก็ไปชะโงกหน้าเข้าไปในห้อง ตัว
อยู่เท่านี้ แต่คอมันยืดขึ้นไป ใช่
ยืดขึ้นไปแล้วก็คือแบบ เอาหน้าเหมือน พยายามจะคุยจะส่อง เออ
แล้วก็ได้ยินเสียงพี่ออยตอบกลับมาว่า ไม่ไปจะเอาลูกนอนอะไรอย่างเงี้ย
พี่ก็บอกเอ้าฉันก็นึกว่าแกเรียกฉัน
ก็นึกว่าแบบพี่ ต๋องอะนึกว่า พี่ต๋องอะเรียกฉัน เออ เออ เออ
ช็อกนิ่งไม่รู้ทำไม่รู้จะทำยังไง

แต่เขาทำอย่างงี้กับตัวเองไปเรื่อยเหมือนเขาเจ็บอะไรอย่างเงี้ย
แล้วทีเนี้ยแม่ใหญ่ที่เขานั่งฟังมาตลอด
เขาบอกว่าแล้วไอ้นั่น
คำว่าไอ้นั่นปุ๊บงานทั้งงานไฟดับพึบ อืม
แล้วหมาคือหอนแบบพร้อมเป็นเหมือนเป็นคิวเลยอะแล้วก็ ทุกคนก็แบบตกใจจังหวะเดียวกันอะ ครับครับ
แล้วทีเนี้ยพี่ออยเขาก็แบบรีบเอาหน้าซุกเหมือนเดิม

เขาบอกว่าเห็นผู้ชายคนนั้นยืนอยู่กลางถนน

ผู้ชายเสื้อแดงคนเดิม ใช่

คือน้องอะร้องร้องยาวร้องยันดึกยันแบบ
ไม่หยุดสักทีจนยายต้องแบบอุ้มแล้วมากล่อมอะ
จนถึงแบบเกือบจะสว่างอะถึงถึงสงบได้อะ
แล้วตอนเช้าเขาก็เลยแบบพากันตักบาทพากันตักบาทกรวดน้ำ
แล้วก็แกนั่งลงถามเลยว่า
เนี่ย บ้านอะเพิ่งสร้าง อืมอืม แล้วก็ไม่ได้มีประวัติอะไรทั้งสิ้น
ไม่เคยมีใครตาย ไม่ได้ไปสร้างบนหลุมฝังศพ ไม่มีใครตายเพราะส่วน
ใช่เพราะส่วนใหญ่ที่ตายอะบ้านนี้บ้านงานคือบ้านที่มันมีการเกิดแก่เจ็บตาย
มันอยู่ตรงนี้แต่บ้านนี้มันที่ดินใหม่ใหม่แบบไม่มีประวัติอะไรเลย ถามหน่อยนะตั้งตั้งแต่เข้ามาได้พูดได้ทำอะไรที่มัน ไม่เข้าท่าหรือเปล่า จริงๆแกก็ไม่อยากเล่าเพราะว่ามันมันเหมือน ครับ ครับ
แกก็เล่าประมาณว่าเออก็พูดว่าสงสารน้องเหมือนแบบเออนะ
แบบฆาตกรยุคนี้มันมันรับโทษแล้วมันก็
เหมือนไม่ได้รับโทษเต็มเม็ดเต็มหน่วยอย่างยุคก่อน
ใช่เลยร้อย เปอร์เซ็นต์ เขาบอกว่า รู้ไหมจังหวัดเนี้ย อืม
มันเคยเกิดเหตุการฆาตกรรมเด็กที่โหดมาก แล้วก็คนที่ก่อเหตุอะ
ก็คือได้รับโทษประหารด้วยการยิงเป้า ซึ่ง เหตุเกิดคร่าวๆก็คือประมาณว่า อืม
คนก่อเหตุอะ เหมือนเขามีปัญหาทางจิต แล้วก็จะคิดว่า อืมอืม
บ้านของผู้ตายพ่อของเด็กที่เป็นผู้ตายอะ เอ่อทำของใส่เขา อืม อื
ใช่ ใช่ โดยที่ เหมือนว่าตัวเองน่ะโดนทำของใส่ อ่า
คิดเอง เออ โดยที่เขาคิดเอง ไม่มีคือบ้านนั้นเขาไม่ได้รู้อะไร
ไม่ได้รู้เรื่องด้วยเลยเขาไม่ได้แบบ เขาเป็นเกษตรกรทำมาหากิน ปกติ ครับครับ
แล้วก็ไปก่อเหตุก็คือพยายามเหมือน stalker คือตามเด็กคนนี้เรื่อย
พยายามลอบฆ่าหลายทีแต่ก็ รอดไม่ได้แต่สุดท้ายก็คือก่อเหตุอืม
กลางโรงเรียนเลยก่อเหตุฆาตกรรมกลางโรงเรียนต่อหน้าครูและนักเรียน
แสดงว่าต้องเป็น ข่าว เออ เออ เลย เป็นข่าวใหญ่ เกิดขึ้น เมื่อหลายสิบปี
เป็นข่าวดังมากแล้วแบบ มันสะเทือนขวัญมันมันวิธีการมันโหดเกินกว่าที่จะมาเล่าได้
ใช่ ก็คือได้รับโทษประหารในทันที แล้วเขาบอกว่า จริงๆอะ ครับ อืม
มันพื้นที่เนี้ย ตัวยายตัวแม่ยายเองอะไม่ได้เห็นเอง อืม
แต่คนอื่นๆที่เนี่ยที่วนเวียนไปมาเนี่ยเขาก็จะเห็น อื
เห็นบางครั้ง แล้วก็จะเห็นด้วยเนี่ยแหละด้วยวาจาด้วยคำพูด ครับ
ที่มันเหมือนมันมันมันปลดมันปลดล็อกบางอย่างอะถึงเห็น
แล้วแกก็เลยรู้สึกว่า ถ้าอย่างนี้มันมันก็ต้องแบบต้องต้องมีการเลี้ยง

ตัวเขา เขาก็เลยมา ใช่ และอีกสิ่งหนึ่งก็คือมีเด็ก อีกสิ่งนึงก็คือการเอาศพคน ที่ตายผิดปกติเนี่ย มาไว้ในบ้าน มันมันคาลัมอะมันผิด มันผิดประเพณีอะ มันเลย เออ อ่า ตายโหงเนี่ยอะ อืมอืมอืม
เหมือนทุกอย่างมันองค์ประกอบมันครบจนจนเรียกคนคนนี้มาได้อะก็เลยแบบ อ่าอ่า
แล้วจะทำยังไงอะแล้วถ้าหนูอยู่คือ หนูก็ไม่กล้าอยู่ไม่อยากอยู่แล้วอะ
เพราะว่ามันจิตตกมากเลยอะถ้าอยู่เหลืออีกตั้งกี่วันถึงจะถึงวันเผาอย่างเงี้ย
ก็เลยแบบตัดสินใจว่า เอางี้ผู้หญิงอะคุณหนึ่งคุณออยน้องแจ๋มอะเดี๋ยวออกไปเลย
ไปนอนโรงแรมเลยไปนอน ที่พักเลยแล้วเดี๋ยวผู้ชายสองคนอะเขาอยู่เป็นตัวแทนงานศพให้อยู่ให้ ครับครับ
ก็คือไปอยู่โรงแรมก็โอเคอยู่จนแบบจนครบจนสามีกลับมารับกลับบ้านไปก็ คืออะอืม
น่าจะไม่มีอะไรแล้ว แต่ก็คือไม่จบ คุณออยเห็นอยู่ตลอดเวลา ครับ อืม
แม้กระทั่งไปนอนโรงแรม เฮ้ย ใช่ เห็นเลยว่ายืนอยู่ข้างล่างบ้างหรือกลับกรุงเทพไปแล้วอย่างเงี้ย
ก็คือเห็นตามข้างทางบ้างหรือระหว่างนั่งนั่งอยู่ทำงานอยู่ก็คือหางตาก็จะเห็นแบบ
เสื้อแดงแดงแขนเสื้อแดงๆอยู่แล้วน้องก็จะร้องไห้เหมือนตอนแรกเขายังเถียงกับตัวเองว่ามัน
น้องเขาเป็นโคลิกไหมเขา เป็นอาการแต่แบบโคลิกเด็กสามขวบอะนะเป็นไปไม่ได้หรอกอ่า ครับ
เขาต้องทนอยู่ในสภาพเนี้ยแบบ นาน จะบอกว่าก่อนที่ทุกอย่างจะจะหายจะค่อยๆแบบค่อยๆบรรเทาลงเนี่ย ครับ
ก็เพิ่งสองปีให้หลังก่อนที่จะมาเล่าให้ฟัง ใช่ ครับ เหรอ
แล้วแล้วมันบรรเทาลงยังไงหมายถึงว่าไปเองเหรอ ใช่คือหายไปเองห่างไปเองอะไรเงี้ย
คือบางทีระหว่างที่กลับมาก็คือ กลิ่นชัดเลยกลิ่นได้ได้กลิ่นชัดเลย
แล้วคนที่จะเจอบ่อยก็คือตัวพี่ออยกับพี่ยอดที่เป็นแฟนของคุณหนึ่ง
คือคนที่พูดอะ คือเขาจะรู้สึกอย่างนี้เรื่อยๆแล้วทุกแบบ อ่า
เขาเลยตัดสินใจว่าอะทุกครั้งที่ไปทำบุญไปไหว้พระอะไรเงี้ย
เขาต้องอธิษฐานเขาถึงขั้นแบบไปหาข้อมูลว่าคนนี้ชื่ออะไรมีข่าวชื่ออะไร
แล้วรู้ยันชื่อนามสกุลเลยรู้เลยแบบมันเป็นข้อมูลที่หาได้เลยอะ
ก็เลยต้องแบบทำบุญโดยที่แบบเจาะจงถึงคนนี้เลยขออโหสิกรรม อ่าขอโทษขออภัยอะไรก็ตาม
จนกระทั่งทุกอย่างเพิ่งจะห่างหายไปเนี่ยเมื่อไม่เกินสองปีก่อนที่จะ มาเล่าเรื่องนี้ อืม
ทีนี้ต้องถามว่าจุดเชื่อม โยงในการที่ หายไปเป็นสิบปีแล้วอยู่ๆมันเกิดขึ้นมา ใช่
จุดเชื่อมโยงคือต้องการอะไร ถูกป่ะ ออกมาเพื่ออะไรโอเคอาจจะเข้าใจได้ว่าใช่ ใช่
วิญญาณลักษณะแบบนี้คือทำเวรทำกรรมไว้ไม่ได้ไปผุดไปเกิดหรอกไม่ได้ไปไหนหรอก
ก็ยังคงวนเวียนอยู่แถวนั้นแหละแต่ไม่มีใครเคยเห็นไม่มีใครเคยเจอ
โอเคมันมีเคสเคสหนึ่งที่มันเกิดเหมือนจะเป็นเคสเกิดขึ้นซ้ำซาก แล้วมันก็มี มีเหตุการณ์นี้เกิดขึ้น ใช่
แต่มันไม่ได้แบบรุนแรงขนาดนี้คือแบบบางคนเห็นประปรายบ้างเดินผ่านได้กลิ่นบ้างอะไรเงี้ย อืม
แล้วคนที่เป็นผู้ใหญ่ของแบบแม่ใหญ่เงี้ยเขา ก็รู้วิธีว่าจะแก้ยังไงแล้วมันเหมือน เหมือนพูดง่ายอยู่กันได้อย่าง ราบรื่นอืม อืมอืม
แต่ว่าอันนี้คือบุกยันบ้าน แล้ว ใช่เออ เข้าไปได้ยังไง
แล้วเขาก็สันนิษฐานว่าแบบจริงๆการที่อะไรก็ตามที่มาตามอะอาจจะไม่เกี่ยวกับสถานที่หรอกเขาอาจจะตามคนก็ได้
ตามมาเพราะอะไรเพื่ออะไร เอาอะไรเกี่ยวข้องอะไรกับเด็กเด็กทำไมต้องมีอาการเป็นลักษณะแบบนั้น ใช่
เขาไปเชื่อมโยงอะไรกับเด็กคนนั้นหรือเปล่าก็ไม่รู้ไง อันนี้ก็ก็ฟังแล้วก็แปลกเหมือนกันคือ ใช่
ผมผมเข้าใจชาวบ้านอย่างหนึ่งชาวบ้านเขามองสิ่งสิ่งนี้คือเป็นสัมภเวสีเลย ไม่เลี้ยง ใช่
ไม่เลี้ยงไม่บูชา ไม่สร้างที่ให้ไม่ให้เป็นอยู่เป็นหลักเป็นแหล่ง
เพราะว่าทำเรื่องเรื่องเลวร้ายไว้ ในอดีตก็เลยปล่อยไปตามมีตามเกิด เรื่องเลวร้ายมาก
เขาคงแบบเออมีการพูดถึงเคสของเขาที่เขาเคยทำผิดเอาไว้
แล้วมันมีการจัดงานศพที่บ้านแน่นอนมันก็ จะมีเครื่องเครื่องเส้นเอาของอาหารเขาก็มาที่มันใช่
มาเพื่อที่จะมากิน แต่มันกินไม่ได้ไงฮะ มาขอมากิน
ก็เลยต้องมีการสาดโยนไปข้างนอกแล้วยายเห็นแล้วว่าอ๋ออันนี้ใช่แล้ว
คือลักษณะนี้คือสัมภเวสี คือตัวยายไม่เห็นเองแต่แกจะอ่านจากบรรยากาศ
ที่คนรอบตัวเจอว่าแบบอะพอรู้แล้วปุ๊บ
ทำตามนั้น แต่อันนี้คือมันจะหนักตรงที่ว่าโหตามถึงบ้านคน เลย อ่า อืมอืม
เหมือนและการที่สังเกตว่าน้องร้องอาจจะแบบโดน โดนทำร้ายหรือเปล่า เออ
นั่นน่ะ ดิ โดน แล้วเหมือน นักโทษประหารคนเนี้ยวิญญาณดวงเนี้ย
มันมีความมีปมเกลียดเด็กไหมมีอะไร แบบโหมันมันหลายอย่าง อ่า
มัน หลายอย่าง มาก แต่ภาพหนึ่งที่เขาเห็นคือน่ากลัวนะ มากมันซับซ้อนมาก
ยืนอยู่หน้าประตู แล้วคอยื่นขึ้นไปมันจะมีช่องลมอยู่ข้างบน ใช่ใช่
เหนือประตู แล้วก็พยายามไปเรียกคนข้างในให้ออกมา ใช่เป็น
ใช่ แล้วคนข้างในก็ไม่ไปดีที่เขา ปฏิเสธ เขาไม่เห็นใช่
ปฏิเสธถ้าพูดว่าไปนี่ ก็ใช่อะสิ แล้วก็เขาบอกว่ามาเป็นเสียงเหมือนกับคนรู้จัก
คนคุ้น เคยถูก ไหมเออ ใช่ ใช่ คือเสียงสามีเขา ก็เลยแบบ คือมันมีจุดโชคดีหลายอย่างที่ตัวอืม
ตัวพี่ออยกับแฟนของพี่หนึ่งเขาบอกว่า โชคดีหลายอย่างหนึ่งตรงที่ว่าหนึ่ง อืม
ไม่ขานรับอย่างที่พี่แจ็ คพูด สองแบบ ไม่โดนอะไรมากไปกว่านี้ อะ อืมอืมอื
เพราะรู้สึกว่าวิญญาณนี้เอาเรื่องเหมือน เขาเรียกอะไรจิตอกุศลค่อนข้าง ค่อนข้างแรงอะอืมอืมอืม
ครับ แต่ผมผมเข้าใจในเรื่องของบริบทคนที่อยู่ใน เกิดเหตุกับคนในครอบครัวนั้นๆนะ
เขาก็จะมีความคิดมาว่าเออทำไม กฎหมาย ถึงถึงดูไม่ศักดิ์สิทธิ์
ทำไมคนคนที่คิดจะทำไม่ดีถึงไม่กลัว กฎบ้านกฎเมือง
ไม่กลัวคุกไม่กลัวตารางเพราะ ไม่ศักดิ์สิทธิ์อะ เพราะอะไร ใช่
เราเข้าใจนะอารมณ์นี้คือเฮ้ยบางเรื่องผมว่ามันควรที่จะต้องเด็ดขาด
เพราะว่าคนที่คิดจะทำชั่วแต่ละแต่ละครั้งเนี่ย
เขาจะต้องรู้แล้วว่าสิ่งที่เขาทำอะ การได้รับโทษหรือว่าเขาโดนจับขึ้นมา
มันก็แค่นี้แป๊บเดียวเราต้องใช้คำว่าอย่างนี้จริงนะ
แป๊บเดียวเดี๋ยวก็ปล่อย จริงๆโทษประหารชีวิตหลังๆก็
ไม่มีแล้ว ประหารชีวิตด้วยตลอดชีวิตก็รู้สึกว่าจะน้อยกว่าคำว่าตลอดชีวิตด้วย
ใช่ครับคือถ้าเป็นต่างประเทศเนี่ยคำว่าตลอดชีวิตคือตลอดชีวิต
ถูกไหม เออคือตลอดชีวิตไปเลย เก็บจากสังคมไปเลย
หรือถ้าโทษประหารก็คือต้องประหารแล้วกฎหมายจะศักดิ์สิทธิ์
เราไม่ได้บอกถึงว่าเอ้ยเราจะต้องโหดร้ายจริงๆแล้วเนี่ย
โหดร้ายบางทีมันก็ต้องเอามาปกครอง ปกครองคนที่เขามีความคิดที่โหดร้าย
ใช่ ถูกไหมแล้วคนที่ใช้ชีวิตปกติธรรมดาเขาจะอยู่กันยังไง
ถูกป่ะคนที่เราเห็นหลายเคสนะครับคนที่ทำไม่ดีเข้าคุกไป
สารภาพ แป๊บเดียวออกมาออกมาทำไมทำไมเข้าคุกไปออกมาทำไม
เป็นอยู่อย่างเงี้ย ใช่ครับเพราะฉะนั้นเรื่องนี้นะถึงได้มีเหตุฆาตกรต่อเนื่อง
ผมว่ามันพูดยากแหละมันอยู่ที่อยู่ที่เรื่องของกฎหมาย
เรื่องของคนที่ดูแลกฎหมายทางด้านนี้แต่ถ้าอยากจะให้มันศักดิ์สิทธิ์
ผมว่ามันก็ต้องศักดิ์สิทธิ์ ถูกไหมเพราะชีวิตและทรัพย์สินของคน ใช่ค่ะ
แล้วส่วนมากคนที่โดนกระทำคือผู้หญิงแล้วก็เด็ก อันนี้สำคัญมาก
เคสนี้คือมันเคยเป็นข่าวดัง และมันเคยเกิดขึ้นเมื่อสิบปีที่แล้ว
แล้วมันก็ห่างหายไปสิบปีแล้วมันก็เกิดเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นอีก
แล้วมันก็กลายเป็นการ เชื่อมโยงหรือว่าชักจุงเชิญอะไรบางอย่างมาก็ไม่รู้
แล้วถ้าเกิดว่ามันมันมีเกิดขึ้นอีกล่ะ แล้วมันจะยังไงต่อ ถูกไหม ใช่
อีกแง่ที่รู้สึกว่าน่ากลัวก็คือแบบขนาดวิญญาณที่รับโทษประหารแล้วแท้ๆยัง รู้สึกเหมือนก็ยังมีความอาฆาตต่อเด็ก อืม
ยังรู้สึก เหมือนยังไม่สำนึกแล้วภาษาอะไรกับคนที่ ยังแบบ อืมอืม
คนอาจจะแบบไม่ได้มี ด้วยเช่นกันอืม
เขาได้รับโทษได้รับโทษทางกฎหมายก็จริง
แต่ผมเชื่อว่ากฎแห่งกรรม มันก็ต้องรับกันต่อไปอีกนานแสนนาน
นั่นคือเรื่องราวของน้องแป้งห้องสนิมครับ
กับเรื่องของวิปริต นักโทษประหาร
ขอบคุณมากที่วันนี้มาเล่าเรื่องนี้ให้พวกเราได้ฟังกัน
ค่ะ ขอบคุณ มากค่ะพี่แจ๊ค ขอบคุณนะ น้องแป้งนะ
เหมือนเดิมคุณผู้ชมครับสำหรับท่านไหนที่มีประสบการณ์แบบนี้นะครับ
ว่าจะเป็นประสบการณ์ที่เจอกับตัวเองหรือแบบนี้ก็ได้
มีคนเล่าให้ฟัง อยากจะมาถ่ายทอดให้พวกเราชาวสถานีผีดุได้ฟังกัน
พวกเราทีมงานทุกคนรอรับเรื่องจากคุณผู้ชมอยู่นะครับ
และเหมือนเดิมครับทุกวันศุกร์สี่ทุ่ม
จะได้ไม่พลาดรายการดีอย่างสถานีผีดุของเราครับ
และวันศุกร์หน้าเหมือนเดิมเราก็จะกลับมาล้อมวงฟังประสบการณ์ตื่นเต้นน่ากลัว
แล้วก็สยองขวัญกันใหม่สี่ทุ่ม
อย่าลืมก่อนนอนฟังเรื่องผีก่อนเดี๋ยวนี้
เป็นเทรนด์ฟังเรื่องผีแล้วนอนหลับไปพร้อมกับเรื่องผี

ขับรถฟังเรื่องผีมีสมาธิในการขับรถ
ถูกนะฮะรวมไปถึงถ้าอยากฟังแบบพอร์ตแคสต์ยาวสถานีผีดุของเรา
เราก็จัดเพลลิสต์ไว้ให้แบบเต็มคาราเบลเหมือนกัน
วันนี้เวลาหมดหมดเวลาครับพวกเราทีมงานสถานีผีดุลาทุกท่านไปก่อนครับ
ส่งคุณผู้ชมทุกท่านเข้านอนนอนหลับฝันดีผีไม่หลอก
และที่สำคัญไม่เชื่ออย่าลบหลู่เจอกันวันศุกร์หน้าวันนี้ไปแล้วครับ
ฝันดีราตรีสวัสดิ์ฝันดีผีไม่หลอกทุกคนสวัสดีนะครับ

คลิกเพื่อรับชมกันได้เลยครับ